ท่ามกลางกระแสการย้ายค่ายเปลี่ยนสังกัดของดาราเบอร์ต้นๆนะคะ
พันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระค่ะ
ฝากนักแสดงรุ่นน้องอย่างน้ำตาลพิจักษณานั้น
เจ้าตัวบอกเลยว่าขออยู่สังกัดเดิมนี่แหละ
หนึ่งเลยค่ะเหตุผลก็เพราะว่าชั่วโมงบินของเจ้าตัวนั้นยังน้อยอยู่
รวมถึงค่ะผู้ใหญ่นั้นยังหยิบยื่นโอกาสดีๆให้อย่างสม่ำเสมอค่ะ
เป็นอีกหนึ่งนักแสดงฝีมือดีของวิกพระรามสี่สำหรับน้ำตาลพิจักขณา
พิสูจน์ความสามารถทางด้านการแสดงออกมาให้แฟนได้เห็น
ผลงานละครทางหน้าจอโทรทัศน์อย่างต่อเนื่องค่ะ
ทำกลางกระแสข่าวการย้ายค่ายแล้วก็ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระของรุ่นพี่เบอร์ต้นๆหลายคน
ด้านสาวน้ำตาลก็ยังไม่คิดจะบินเดี่ยวตามไปด้วยนะคะ
ส่วนหนึ่งค่ะก็เป็นเพราะเจ้าตัวมองว่าชั่วโมงบินยังไม่มากพอ
อีกทั้งทางผู้ใหญ่ต้นสังกัดก็ยังคงหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้อยู่เสมอ
และตนเองก็พร้อมที่จะพัฒนาฝีมือให้ดีขึ้น และก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์อยู่เรื่อยๆค่ะ
แล้วเราทำงานตรงนี้เราก็สบายใจแล้วก็มีความสุขดีค่ะ

น่าจะเป็นสิทธิส่วนบุคคลของแต่ละท่านมากกว่านะคะ
หลายท่านอาจจะโอเคเราอยู่เราทำงานตรงนี้มานานแล้ว
เราอาจจะแบบลองเปลี่ยนรูปแบบใหม่ดูอะไรอย่างนี้
มันก็อาจจะคล้ายกับว่าเราเรียนมหาลัยนี้

หรือว่าอะไรอย่างนี้หาประสบการณ์สะสมประสบการณ์ไปเรื่อย

อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละท่านมากกว่าว่า

สิทธิส่วนบุคคลมากกว่าค่ะ